คุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดปฐุมธานีกันหน่อยนะคะ

ปกติคนเราทะเลาะกันเนี่ยใช้คำพูดเนาะ

เริ่มมีการลงไม้ลงมือถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน

ฝ่ายหญิงไม่รู้จะทำยังไงโทรแจ้งตำรวจ
พอฝ่ายชายเห็นว่าฝ่ายหญิงโทรแจ้งตำรวจตำรวจมาเท่านั้นแหละ

แม่ แม่ขึ้น แม่ขึ้นมาขึ้นมา แม่หลบแม่หลบ อย่าทำอะไรลูกนะนะ

ตียกมือไม่มีใครทำอะไรยกมือขึ้นแค่นั้นตี โอเคไม่มี
ยกมือตี ตีไม่มีอะไรยกมือให้พี่ดู

เต็มไปด้วยผักตบได้ตอนแรกไม่เห็นเลยนะนี่นี่คือคน
ที่ยืนใส่กางเกงส้มคุณแม่ตีนะ ต้องให้แม่มาเรียกใช่ไหม

ว่าเดี๋ยวตีจะจมน้ำจะเป็นอะไรขึ้นมา
โอ้โห ต้องให้แม่มาตามเรียกค่ะแม่ก็ตะโกนตีแม่มาแล้วอยู่ไหนสัก

เห็นกอผักตบมันขยับขยับเห็นไหมนั่นน่ะขยับ
ขยับออกตีอยู่นั่น สุดท้าย
ตีก็ขึ้นมานั่นแหละ แม่เขาคอย เป็นห่วงตีก็ยอมขึ้นมา

ค่ะ นึกว่าเป็นตีใหญ่ นี่ตีธรรมดานะ ตีบุญนะ ตีบุญ ตีบุญค่ะ
อภิวุฒินะคะอายุ ยี่สิบแปด ปี สุดท้ายตีก็ยอมขึ้น

ไม่ไหวอะแหละ คือจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาเห็นแล้ว ครับ

มาฉีดน้ำกดดันแต่ตีไม่ออกมาเลย

สิบปีหัวแตกค่ะคนนี้คนนี้

จะตีตัวออกห่างจากผมก็เลยเดิน

ต้องทะเลาะกัน ผมโม

ตำรวจ ผมยั้งไม่ไหวก็เลยตบแล้วก็ แล้วยังไง

จะโดนแหวนที่ผมใส่นั่นแหละ แต่

ค่ะ ป้าของรุ่งทิวา

มาจากบ้านแต่จังหวะที่หลานสาวเดินออกมา
เลือดอาบหัวออกมาเลยเธอบอกว่า
ไม่น่าใช่แหวนอะ น่าจะเป็นด้ามปืนมากกว่า
ฟาดเข้าไปที่หัวหลานสาวเธอเพราะว่าตอนที่

เดินออกมาเขาก็เลยให้เขาเคลียร์กัน ทีนี้คนนี้เขาก็ในซอยก็มีแต่พวก ครับ